ก่อนหน้านี้เราเปิดประเด็นให้คุณผู้ชมมาร่วมโหวตกันว่า
ใครคือสามีแห่งชาติรุ่นอบอุ่น
ซึ่งผู้พันเบิร์ตของเรานะคะมีคะแนนนำมาเป็นอันดับที่สี่
ล่าสุดส่งคลิปมาขอบคุณทุกคะแนนโหวต
พร้อมกับบอกถึงวิธีการเลี้ยงลูกให้เราได้ดูกันด้วย

เดี๋ยวจะได้รู้กันด้วยนะคะว่าเคล็ดลับในการเป็นสามีแห่งชาติในการมัดใจสีภรรยาเนี่ยทำอะไร
จะบอกว่าเมื่อวานนี้หลายคนลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีอยู่ห้าคนที่เขาโหวตกันมานะฮะ
มีพี่ติ๊กเจษฎาพร พี่ก้องสหรัฐ พี่เคนธีรเดชนะคะผู้พันเบิร์ตรวมไปถึงพี่ป้องนวัด
ป้องนวัดเนี่ยถึงกับแคปแล้วไปโพสต์เลยนะว่ารุ่นอบอุ่นเนี่ยมันหมายถึงอะไร
มันแปลว่าอะไรเขาว่าอย่างนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็สรุปกันมาแล้วเนาะว่าอันดับหนึ่ง
หรือว่าอะไรยังไงก็เป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อันดับหนึ่งได้แก่พี่ติ๊ก
อันดับสองไล่มาเลยเป็นพี่ก้องอันดับสามก็เป็นเคนอันดับสี่ก็เป็นผู้พันเบิร์ต
อันดับห้าก็เป็นป้องนวัดนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะซึ่งผู้พันเบิร์ตเนี่ยจริงๆเขาก็ส่งคลิป
ขอบคุณทุกคะแนนโหวตให้กับเรานะคะรวมถึงสาธิตวิธีการเลี้ยงลูกด้วย
จะน่ารักสักแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ

สวัสดีครับผมผู้พันเบิร์ดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจนะครับ
ที่ส่งมาให้คุณสามีทั้งห้าท่าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยครับ
ในการใช้ชีวิตนั้นผมคิดว่ามีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงมากครับ
แต่มันก็ไม่ยากเกินไปนะครับถ้าเราทุกคนตั้งใจทำ
ส่วนการใช้ชีวิตคู่นั้นผมคิดว่ามันต้องใช้ทั้งเหตุผลรวมกับอารมณ์ความรู้สึกครับ
ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวไม่ได้ครับ
และที่สำคัญนะครับ ไม่มีความสำเร็จใดจะทดแทนความสูญเสียของครอบครัวได้ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ
กำลังใจให้สามีทุกรุ่นนะสามีที่มีคุณภาพทุกรุ่นเลยแล้วกันนะคะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาโหวตกันใหม่แล้วกันเนาะว่า
ใครจะเป็นสามีแห่งชาติรุ่นอะไรเดี๋ยวอุบกันไว้ก่อนละกัน